คือไปกู้ตังค์มาตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกานั่นแหละ
แต่ว่าขาดจ่ายดอกสามวัน
ปรากฏว่าเดี๋ยวดูนะว่าเขาทำทำยังไง

มาทำร้ายร่างกายไง ไม่จ่ายใช่ไหม ฮะ ไม่จ่ายได้สามวัน
โอ้โหลูกหนี้ก็ตัวเล็กกว่าเยอะเลย
แล้วคุณดูคนทวงหนี้คือแบบเดินเข้าใส่แล้วแบบ
ใช่ค่ะคุณผู้ชม

ฝั่งลูกหนี้มีตัวที่ถูกคนที่ถูกทำร้ายกับแฟน

ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเกิดขึ้นที่โคราชนะ
ในคลิปน่ะฝั่งแก๊งเงินกู้ลูกศรสีแดงอะ
เข้ามาทำร้ายร่างกายลูกหนี้ลูกหนี้คือนายธิวาอายุสามสิบหกปี
เพราะว่านายธิวาไม่ได้จ่ายดอกสามวัน
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่คาแคร์ค่ะอยู่ที่ตำบลสุรนารีอำเภอเมือง
ทีนี้ตัวนายธิวาผู้เสียหายที่เป็นลูกหนี้เนี่ยนะเล่าให้ฟัง
บอกว่าต้นเดือนพฤศจิกาเนี่ยไปกู้ตังค์มาสี่พัน
ดอกอะร้อยละยี่จะต้องส่งวันละสองร้อยบาท
นี่ผ่อนจ่ายมา สิบหก วันแล้วนะ ขาดส่งไป สาม วัน เพราะว่าผมปิดร้าน ครับ
แต่แหมเจ้าหนี้ไม่ฟังเลยอะบุกเข้ามาแล้วมาใส่เลยตามคลิปนะคะ
ซึ่งหลังเกิดเหตุก็ได้ให้กลุ่มเจ้าหนี้มาไกล่เกลี่ยเรื่องเกี่ยวกับการทำร้ายร่างกาย
แต่ฝั่งที่เขาก่อเหตุกลุ่มเจ้าหนี้ไม่ยอมมา
บอกว่าเดี๋ยวให้ลูกพี่มาเคลียร์เองแล้วก็ข่มขู่ด้วย
ดังนั้นฝั่งคุณทิวาที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยเขาก็เลยต้องมาแจ้งความที่สภ.ครับ โพกลาง
แต่ตำรวจก็ให้ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานก่อนนะคะ
หวาดกลัวระแวงครับเพราะว่าโดนขู่ด้วยครับผมแล้วก็ของเราก็มาเสียหาย
แต่เนี้ยเราเรียกทางเขาว่าให้มาไกล่เกลี่ยแต่เขาไม่ไม่มาครับเขาบอกว่าแล้วให้ลูกพี่
เขาเคลียร์ ก็ต้องดำเนินการให้ถึงที่สุดนะครับ ก็ไปแจ้งแล้ว เราได้ไปแจ้งความหรือยังครับ
ครับแต่ว่าเจ้าที่ขอให้ลงเป็นบันทึกประจำวันไว้ก่อนเราอยู่แบบ เหมือนหวาดระแวงไปแล้วครับเพราะว่า
โดนขู่เมื่อวานก็ ไปโรงพยาบาลเขาก็โทรเข้ามา ผมก็นึกว่าเขา
เกลี่ยโทรเข้ามาก็มาท้าผมอีก ครับยังไม่กล้าเปิดร้านเลยครับเนี่ย ทุกวันนี้เลยไม่กล้าเปิดร้านเลย นี่ค่ะ เขาก็กลัวเลยนะตอนนี้นะ
เขาบอกเขาอยากใช้หนี้นะแต่ตอนนี้มาทำร้ายร่างกายกันแบบนี้
เพราะเพิ่งขาดไปขาดส่งไปไม่กี่วัน

บอกว่าขาดส่งสามวันแต่ว่าอย่างที่บอกค่ะว่าเรื่องนี้จริงมันก็ต้องฟังทั้งสองฝ่ายแล้ว

ไล่วงจรปิดจนตอนนี้รู้เบาะแสแล้วนะ
กลุ่มเจ้าหนี้ที่ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์มา
ขี่ไปตรงไหนต่อเอาก็ไปตามถนนในอำเภอเมือง
ไม่ได้สวมหมวกกันน็อกด้วยเ ห็นใบหน้าชัด ครับ
งั้นแปลว่าอะไรมันจะตามตัวมาสอบต่อได้ง่าย
ฮะเห็นแล้ววงจรปิดนะ
แต่ทีนี้ไม่ต้องตามแล้วฮะ

มาเลย ค่ะ สามทุ่ม ออกมา เองเลย มาเอง
สามทุ่มเมื่อคืนนี้ค่ะมาทั้งสองคน
นายยุทธนัยยุทธวิชัยอายุ สามสิบห้า ปีกับนายสุรฤทธิ์ สุขหฤสุขหฤทัยอายุ
มาหาตำรวจมามอบตัวแล้วเขาก็รับสารภาพผมมีหน้าที่ตามเก็บเงินกู้แล้วถามว่าทำจริงเปล่าจริงครับทำร้ายร่างกายจริง
ก็ฝั่งนั้นน่ะฝั่งนายธิวาเขาด่าท้อแล้วเขาย้วย
ทีนี้คุณผู้ชมทางฝั่งน้องของผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
คือไปสถานีตำรวจด้วยกันใช่ไหม
แต่คนก่อเหตุสองคนไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อ
คนนี้เป็นน้องฮะ ใช่ค่ะเราเรียกว่าในบีแล้วกัน
ในบีบอกแบบนี้บอกว่าไม่จริงที่ที่วาพูด
เขาบอกว่าอะไรนะขาดส่งมาสามวันใช่ป่ะ
เขาขาดส่งมาสิบกว่าวันแล้วขอผลัดส่งไปอีกสามวันต่างหาก
คือเขาอธิบายแบบนี้นะฮะว่าฝ่ายคนที่มากู้เงินมายืมเงิน
มายืมวันที่สี่พฤศจิกายนแล้วคือมีกำหนดนะ
ว่า ยี่สิบ วันต้องใช้ให้ครบ ยืมไป สี่พัน ยี่สิบ
วันต้องใช้ให้ครบนั่นคือผ่อนวันละสองร้อยบาท
เอาให้ครบ สี่พัน แต่ทีนี้ฝั่งนู้นนะผ่อนมาแค่สิบวัน
ขาดหายไปตั้งหกเจ็ดวันแล้วไม่ใช่หายไปสามวันตามที่เขาพูด
มาสิบวันเท่านั้นเองแล้วมันจะครบกำหนดในการที่จะคืนเงิน
ภายในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนแล้ว ก็คือ วันนี้ ก็คือวันนี้ ไง ใช่
แล้วเขาไม่ผ่อนตอนยืมเราก็ให้ยืมง่าย
ก็เป็นความสมัครใจทั้งสองฝ่ายแต่ตอนผ่อนเนี่ย

อืมนี่แหละก็เลยคือเหตุผลที่ทำไมยุทธนัยกับสุรฤทธิ์
แก๊งที่เป็นทวงหนี้ต้องตามไปหาถึงที่ร้านคาแคร์

แล้วพอไปถึงเพราะว่าอะไรอะฝั่งนี้เขาก็บอกว่า
ก็ที่ว่ามายั่วยุเขาก่อนก็เลยลงมือตามคลิป
ยอมรับจริงฝั่งเจ้าหนี้เองอาจจะใจร้อน
ก็อยากขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมนะ
ไกล่เกลี่ยกับนายธิวาที่เป็นลูกหนี้

ร่วมกันให้บุคคลอื่นกู้ยืมเงินเกินกว่าอัตราดอกเบี้ย
เพราะว่าอันนี้มันคิดดอกร้อยละยี่ใช่ไหม ใช่ฮะ

แล้วก็เรื่องของการร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นด้วย

หลังจากที่เขามอบตัวกันนะฮะ

เพราะตอนแรกกลัวเรื่องการตามมาทำร้ายร่างกาย
แต่ถามว่าเงินที่ติดหนี้อยู่จะใช้ไหม